มาดูเหตุนี้กันหน่อยนะครับเป็นเหตุเพลิงไหม้ครับ
เพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งแต่ว่าเจ้าของบ้านใจสลาย
เพราะว่าสุดที่รักตาย
สุดที่รักของเจ้าของบ้านเป็นตัวอะไร
ให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าเธอรักเธอถนอมเธอเลี้ยงไว้มานานนะฮะ
มันชื่ออะไร สร้อยป่ะ
นกตัวนี้ รักค่ะ หนูเลี้ยงมาตั้งแต่ เล็ก
อืม ต้องเอาสลิงป้อนนมให้เขา แล้วก็นอนอยู่กับหนู
โอ้โหเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเฝ้าธนุถนอมจนโตนะคุณนะ
ใช่ค่ะคือเป็นลูกรักเลยแหละเลี้ยงตั้งแต่ยังไม่มีขนขึ้นแบบนี้
แต่สร้อยทองเนี่ยมันสำลักควันตอนที่ไฟไหม้บ้านเนี่ยนะครับ
จนมันตายนะฮะภรรยาเจ้าของบ้านร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วฮะ
เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำนะครับ
ภายในบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วฮะ
เลขที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง หมู่ เจ็ด ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่กองฟางก่อนที่ไฟจะลุกลามไหม้ตัวบ้าน
แล้วก็โรงรถเจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำนานร่วมครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
รถนี้ก็ทรัพย์สินเสียหายหมดเลยนะฮะ
หลังเพลิงสงบนะครับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
เพราะว่ารถเก๋งรถจักรยานยนต์รถสามล้อเครื่องได้รับความเสียหายถูกไฟไหม้
ส่วนตัวบ้านได้รับความเสียหายแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
แล้วก็นี่แหละฮะที่สำคัญก็คือพบนกค็อกคาเทล
สีเหลืองเขียวมันตายอยู่ในกรงนะฮะ
จากการสอบถามนายจีรัฐอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน
บอกว่าบ้านหลังนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะฮะ
ตัวเขาเลยนำฟางมากองไว้ในบ้านเพื่อจะเอามาให้ควายกิน
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาและภรรยาก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ
กระทั่งลูกชายโทรมาบอกบอกว่าไฟไหม้บ้าน
เขาก็รีบกลับมาดูก็เพราะว่ารถที่จอดอยู่ถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลย
แล้วก็นกค็อกคาเทลที่เลี้ยงไว้ห้าปีสำลักควันตาย
ทำให้ภรรยาร้องไห้เสียใจอย่างมากนะครับ
เพราะว่าค็อกคาเทลตัวนี้หรือว่าเจ้าสร้อยทองเนี่ย
เป็นนกแสนรู้ภรรยารักมากเลี้ยงเหมือนลูกเลย
ส่วนสาเหตุตำรวจคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
ส่วนนางทิติรัฐกิจคามอายุห้าสิบสามปีเจ้าของนกค็อกคาเทล
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอแล้วนะ
เธอก็ยังเล่าให้กับผู้สิทธิ์ข่าวฟังบอกว่า
เลี้ยงเจ้าสร้อยทองมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่ยังไม่มีขนเลย
ป้อนนมด้วยสลิงค์คุณเหมือนที่ฉีดยานะ

จนกระทั่งมีความรักความผูกพันรักเป็นลูกแล้วฮะ
ครั้งแรกคิดว่าเป็นตัวผู้ตอนที่เอามาเลี้ยงใหม่นึกว่าเป็นตัวผู้

ใช่ฮะเรียกแม่ครับมาตลอดเลยนกพูดได้ไงคุณนะ
ช่วงอายุหนึ่งปีเนี่ยนกออกไข่เลยเพิ่งรู้ว่าเจ้าสร้อยทองเนี่ยเป็นตัวเมีย นะครับ ค่ะ
แล้วก็ติดพ่อมากกว่าแม่เธอเรียกตัวเองว่าเป็นแม่เลยนะ
แล้วก็เธอเรียกสามีเธอจีรัฐว่าเป็นพ่อของเจ้าสร้อยทองนะครับ
เจ้าสร้อยทองชอบมานอนที่อกนะฮะ
ทีนี้พอไฟไหม้เจ้าสร้อยทองตายรู้สึกเสียใจมากนะครับ
เช้านี้เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นแล้วฮะ
ได้นำสร้อยทองมาฝังไว้ใกล้บ้านลูกชายที่กำลังสร้าง
แล้วก็จุดทูบเลยนะจุดทูบดอกเดียวอธิษฐาน
บอกว่าขอให้สร้อยทองนะชาติหน้ามีจริง
ขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกจริงของแม่
แล้วก็ใส่บาททำบุญให้สร้อยทองแล้วนะครับ
ส่วนบ้านเนี่ยเป็นบ้านของญาติที่ได้มาอาศัยอยู่นะฮะ
ซึ่งญาติก็ไม่ได้โกรธเพราะรู้ว่าเป็นอุบัติเหตุเพลิงไหม้

แล้วก็ไหม้สายไฟลงไปติดกองฟาง
ทำให้ลุกลามมาถึงกรงของเจ้าสร้อยทองด้วยนะฮะ